เตือนใจเตือนภัยอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเผยเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้โดยสาร
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง สิบเอ็ด คน
แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคนด้วยนะครับ

กล้องวงจรปิดนะครับบริเวณสี่แยกถนนมิตรภาพอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่น
ก็โอ้โหสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
ชนกันอย่างรุนแรงระหว่างรถตู้โดยสารกับรถกระบะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงห้าทุ่มครึ่งของสองวันที่ผ่านมานี้นะฮะ
ซึ่งในคลิปจะเห็นรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงสี่แยกทำให้เบรกไม่อยู่
ก็พุ่งชนอย่างจังเข้ากับรถตู้ที่ขับมาจากอีกแยกหนึ่งนะฮะ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด คน
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลพลและโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ต่อมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นหนึ่งคนนะครับ
ด้านตำรวจจะสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัด
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแต่ก็เห็นภาพชัดเจนจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีกล้องวงจรปิดหน้าป้อมตำรวจเกาะ
ชาวฝรั่งเศสอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นผู้ชายนะครับ

แล้วเกิดเสียหลักล้มไปชนกับรถจักรยานยนต์ของนายปองพบพินพาด

จนทำให้ศีรษะของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสกระแท
กับตัวรถจักรยานยนต์ของนายปองพบ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ